เรื่องให้ลุ้นกันอีกในวงการบันเทิงถูกไหม

คำตอบของใบเฟิร์นพิมชนก
เพราะว่าก่อนหน้านี้นายนพัฒน์เขาบอกไปแล้วว่าเขาชอบ
แล้วก็ฝากบอกพี่สื่อเราไปตามหาคำตอบจากใบเฟิร์นมาให้ด้วยนะคุณผู้ชม
บอกความในใจไปแล้วว่าชอบสาวใบเฟิร์นจนกลายเป็นกระแสบนโลกโซเชียลค่ะ
หลายคนชื่นชมในความน่ารักของน้องนายนะ
เพราะว่าแต่ละคำตอบที่ผ่านสื่อออกมานี่นะแฝงไปด้วยความจริงใจความสุภาพ
ให้เกียรติฝ่ายหญิงมากเลยค่ะ

หลังจากที่น้องนายเผยความรู้สึกจากใจมาขนาดนี้แล้ว
เหล่ากองเชียร์ก็พร้อมชูป้ายไฟเชียร์ค่ะ
แล้วก็รอลุ้นคำตอบจากฝั่งของสาวใบเฟิร์น

โอ้โหใบเฟิร์นเขามีคิวออกอีเวนต์
กองทัพสื่อไปรอจ่อไมค์สัมภาษณ์กันเลย
ในช่วงระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
แซวสาวใบนิดนึงเขาสวยนะ
แววตาของใบเฟิร์นวันนี้แหมมันเปล่งประกาย

ฉายแววออร่าคนมีความรักแบบสุด

คือปกติเนี่ยใบเฟิร์นเขาเป็นแบบห้าวลุย ใช่

ใบเฟิร์นเขาก็อ่อนหวานขึ้นมาเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เปิดใจคุยกับหนุ่มนายเหมือนกัน
หลังจากที่ฝ่ายชายเขาโทรมาสารภาพรัก
แต่ทุกคนต้องใจเย็นนะคะ
เพราะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เพิ่งเริ่มต้นค่ะ
แต่ก็ทำให้ยิ้มได้เพราะว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี
งานนี้ฝากขอบคุณไปถึงพ่อสื่อด้วย

เป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ
ไปฟังสาวใบเฟิร์นคนมีความรักค่ะ

ได้แบบเปิดใจคุยหลายอย่างได้รู้จักกันมากขึ้น
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะ
ที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
มันก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่ดีค่ะ

เราก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษ

ไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรอย่างนี้กับหนู

อื้อหืออื้อหืออื้อหือ

เดี๋ยวคนก็ได้เห็นนะคะว่ามันมีทั้งคนที่แบบคอยเชียร์เรา

แต่สำหรับเฟิร์นคือเฟิร์นไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องกดดันอะไรเลย
เป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องที่
เป็นเรื่องดีมากเลยค่ะ

หรือยัง ตอบแค่
ปกติไม่เคยเจอใบเฟิร์นตอบคำถามแบบคอเอียงลูกสาว
ปกติจะคอแข็งสู้มาก
อีกนิดหนึ่งเรื่องเพจทวงคืนใบเฟิร์นจากนายนพัฒน์
คือมีคนทำเพจนี้ขึ้นมานะคุณผู้ชม
น้องใบของเราเนี่ยก็มองว่ามันก็เป็นมุมน่ารักของแฟนที่ติดตามกันมานานค่ะ
ส่วนความสัมพันธ์ของตัวเธอเองแล้วก็หนุ่มนายนภัส
หลังจากนี้จะยาวนานไปจนเหมือนคู่ของแดนแพตตี้หรือเปล่า
ที่เขามีเพจทวงคืนก่อนหน้านี้ใช่ไหม
เฟิร์นบอกว่าก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันนะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังปิดทองหลังพระก็คือพ่อหนุ่มกัญชัยนั่นเองนะคะอย่างที่เรารายงานข่าว
ไปนะคะออกมาเปิดใจในรายการข่าวใส่ไข่แล้วก็เป็นคนเปิดประเด็นค่ะ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะต้องยกยอดความดี

เมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่น้องใบออกมาเผยความรู้สึกแล้วนะคะ

เส้นทางอะถามได้ แต่จุดหมายต้องไปให้ถึงเองว้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแฮชแท็กได้ด้วยอะ พี พี ดี อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคำคมก็มาเหมือนพี่หนุ่มจะสื่อนะคะ ค่ะ
บอกว่าเป็นคนแนะนำให้แล้วนะคะที่เหลือก็อยู่ที่หนุ่มนายนี่แหละค่ะว่าจะจีบนะคะน้องใบเฟิร์นสำเร็จหรือเปล่าเอาจริงนะคุณผู้ชม
พวกเราที่ทำข่าวมาตลอดนะคะก็เชียร์
แล้วก็จะเป็นปรากฏการณ์เลยนะคะจากเพื่อนกลายเป็นแฟน
เราเห็นเขามาพัฒนาการเนาะจากเล่นหนังด้วยกันบ่อย
จากแซวกันไปแซวกันมาเว้ยว่ากัน
ท้ายที่สุดเอ้าข้ามเส้นความเป็นเพื่อน
นี่ดีนะที่น้องนายเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มกัญชา

ถ้าน้องนายมาปรึกษาแจ๊กกะลีนแล้วแล้วก็